คุณผู้ชมคะเพื่อนบ้านดีเป็นสีแก่ตัว
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านระรานไปทั่ว
จะเอายังไงดีดูคลิปนี้หน่อยค่ะ

โอ้โหเอายังไงดีล่ะคุณผู้ชม
มองไปแวบแรกใจหล่นเลยนึกว่ามีดดาบ

ใช่ค่ะแล้วคนที่เขาใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ถนนบางจาก
ซอยสิบสามทับสี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นวันที่สามมกรา

ตอนนั้นน่ะเพื่อนบ้านลุงคนนี้เขามีอาการคุ้มคลั่ง
อารวาสตะโกนด่าปลาข้าวของดังลั่นซอยเลย

ปงเคาะเคาะอยู่แบบนี้ค่ะ
เหมือนกับท้าทายเหมือนกับร่ารานชาวบ้านไปทั่วเลย
ตอนแรกคิดว่าป้ายบอกซอยเนี่ยทำอะไรผิดหรือเปล่า

ชาวบ้านเขาก็กลัวสิไม่รู้ว่ามันจะมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
แล้ววันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปที่นี่เลยค่ะ
ไปเจอกับคนที่โพสต์ชื่อว่าคุณวุฒิชัยอินทุรัตน์
ซึ่งคุณวุฒิชัยเป็นคุณครูนะครูสอนดนตรี
อยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดทัพมาเล่าให้ฟัง
คุณครูบอกว่าลุงในคลิปนี้ชื่อว่าลุงจู
แล้วลุงเนี่ยเขาอยู่ตรงปากซอยอยู่คนเดียว

ซึ่งช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่มีโควิดระบาดเนี่ยนะ
ลุงแกโอ้ยคุ้มคลั่งหนักเลยด่ากราดชาวบ้านไปทั่ว
ถือไม้ยาวบ้างถือเหล็กยาวบ้าง

ซึ่งตัวคุณครูเองเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าสาเหตุมาจากอะไรแต่ครอบครัวของลุงเนี่ย
เขาเคยบอกเอาไว้ว่าลุงอยู่ระหว่างการรักษา
แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการคลั่งมาแบบนี้
เป็นเพราะว่าลุงขาดยาไม่ได้กินยาต่อเนื่องหรือเปล่า
เอาฟังเสียงคุณครูที่เป็นคนโพสต์ค่ะ
ชอบส่งเสียงโวยวายนะครับ
แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย
นะครับแล้วก็คว่างปลาสิ่งของ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญทั้งในช่วง กลางวันเช้า
จะมาจากพฤติกรรมที่ ทางครอบครัวเขาเคยแจ้งมาว่าอยู่ในระหว่างรักษา
แต่ผมก็ไม่แน่ชัดว่าเขาตัวเขาเองเขาเป็นประสบปัญหาโรคอะไร
แต่เขาจะมีอาการคุ้มข้างเป็นช่วงเวลาของเขา
แล้วก็ทุกคนในระแวกนี้ก็จะได้ยินค่อนข้างบ่อย
ลูกเด็กเล็กแดงแถวนี้ก็จะวิ่งกระเจิดกระเจิงหมดครับ ใครก็กลัว

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาดูแลบ้านให้กับคุณลุงเนี่ยนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมนี่แหละดูแลบ้านให้ลุงจูเอง
ช่วยล้างรถช่วยเลี้ยงแมวช่วยเลี้ยงหมา
ก็เลี้ยงทั้งอยู่ในบ้านด้วยก็เลี้ยงให้ปล่อยออกมาด้วย

แล้วลุงแกเนี่ยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบสามเส้น
คนดูแลบ้านบอกด้วยนะเวลาที่อากาศมันร้อนเนี่ยนะ
ลุงแกก็จะเครียดอาการก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อุ้ยพอได้ฟังแบบนี้ทำไงอะชาวบ้านทำไงดีอะคนที่ดูแลบ้านเขาบอกว่าเอางี้ละกันชาวบ้านทำหูทวนลมไปก่อนเดี๋ยวแกก็สงบเอง เออ โอ้แต่ก็กลัว กลับไปนี่เอง เขาพาไปหามาก็ไปหาหมอหาหมอ พออากาศร้อนเขาจะเป็นทันที ยาเขาก็กิน
โอ้โหคุณแต่ว่ามันส่งผลกับความปลอดภัยของเพื่อนบ้านไง

ต้องดูแลแหละนะถ้าคุณลุงมีอาการแบบนี้นะ
เพราะว่าถ้าออกมาด่าทอไม่เท่าไหร่คราวนี้ถือเหมือนอาวุธมาด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมาบอกว่าทำหูทวนลมไปก่อน
อากาศร้อนลุงแกก็เป็นแบบนี้มันไม่ได้อะค่ะ